เช้าวันจันทร์ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันแล้ว

หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่ราคาของผักบ้างจ้า
ผักกาดขาวค่ะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักบุ้งจีน สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ช่วงนี้ราคาผักปรับขึ้นขึ้นขึ้นลงอยู่บ่อย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาอัปเดตกันวันต่อวันแล้วกันเนาะคุณผู้ชม